ถามคุณผู้ชมกับคุณภาคภูมิแบบนี้ปกติคนเราเวลาไปวัดไปทำอะไรคะ
ก็ไปทำบุญฮะ ไหว้พระ ทำบุญ ทำไมครับ ไปทำบุญเนาะ แต่ ผู้ชายคนนี้ค่ะ
ไปทำบาปแต่บาปก็จะทำแล้วเหมือนบุญก็อยากได้ด้วย
เข้าไปวัดไปงัดรื้อค้นทรัพย์สินขโมยพระเครื่องขโมยทรัพย์สินไป
ได้เงินไปล้านกว่าบาท แต่ก่อนออกคุณผู้ชมตักน้ำมนต์ดื่ม โอ้โห
เอออะลองดูลองดูคลิปจากกล้องวงจรปิดกันหน่อย นี่นะฮะ
ที่เข้ามานี่นะ แต่ความจริงจะเดินช้ากว่านี้นะฮะ ใช่ค่ะนี่เดินเข้ามาแล้ว
อันนี้เราเร่งภาพให้ดูนะคะเพราะมันค่อนข้างนานเนี่ยรื้อค้นทรัพย์สินใช้แฉลงค่ะ
งัดตู้เซฟลักทรัพย์ในวิหารหลวงปู่เอี่ยมที่วัดหนังราชวรวิหารนะคะ
อยู่ที่แขวงบางค้อเขตจอมทองในกรุงเทพนี่แหละ เออนี่งัดอย่างนี้เลย นี่วัดดังครับ
แล้วเขาดูเหมือนกับว่าชำนาญในการกระทำแบบเนี้ย
ไอ้โม่งสวมถุงมือและมีการปรับมุมกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
แต่มุมนี้นี่ชัดเลย แต่มุมนี้เห็นชัดเลยจริงค่ะ
ก็คงตรวจไม่ครบแล้วว่ามีกล้องกี่ตัวแต่เนี่ยใช้แฉลงงัดเซฟออกมาเลยตอนห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้
ครับ แล้วคือโอ้โหได้วัตถุมงคลไปเพียบเลยนะคะ
แล้วทีนี้จะมีจังหวะเนี่ยพองัดตู้ทรงตู้เซฟเสร็จปุ๊บ ครับ
บอกแล้วไงบาปก็อยากทำแต่บุญก็อยากได้ ทำไมฮะ
เอากระบวยตักน้ำมนต์มาดื่ม อ๋อในวิหารก็จะมีจุดทำบุญต่างต่าง
อืมนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ จุดน้ำมนต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะอืม จังหวะนี้แหละค่ะตักกระบวยแล้วก็ดื่มเลย
นี่นี่เห็นกระบวยในมือทางซ้ายไหมคะ นั่นแหละ ครับ
แล้วผ่านมาอีกชั่วโมงนึงไปดูกล้องวงจรปิดในสาราให้เช่าวัตถุมงคลที่ห่างจากวิหารหลวงปู่เอี่ยมประมาณสักสิบห้าเมตรได้ไหมคะ
ครับ คนเดิมเลยอ่าดื่มน้ำมนต์เสร็จแล้วเอาชื่นหัวใจเหลือเกินครับ
ดำเนินภารกิจทำบาปต่อค่ะ ทุบกระจกประตูทางเข้าแล้วก็มุดเข้าไปขโมยวัตถุมงคล เจ็ดร้อย ชิ้น
เจ็ดร้อยชิ้นเหรอ เจ็ดร้อยชิ้นมูลค่าเกือบล้านนะคะ อื้อหือ
เริ่มปฏิบัติภารกิจห้าทุ่มครึ่ง ที่ทุบกระจกตรงนี้
ด้านล่างสุด ล่างขวาบานล่างขวาทุบกระจกแล้วก็มุดเข้ามา
เนี่ยจะเห็นกระจกค่อยแตกกระเด็นออกมาเรื่อยเห็นไหมคะ
แล้วมุดเข้ามาแล้วนี่ อืมนี่ฟื๊บเข้ามานี่ มุดเข้ามาเสร็จปุ๊บ
ไปขโมยวัตถุมงคลเจ็ดร้อยกว่าชิ้นนะคะ ตรงนี้นะฮะ พวกพระเครื่องพระเครื่องต่างๆ
เดี๋ยวไล่ฟังว่ามีพระเครื่องอะไรบ้างเขาบอกเป็นรุ่นดังรุ่นหายากด้วย
ค่ามันก็เลยเป็นล้านไงอืมกว่าจะทำทุกอย่างเสร็จสิ้น
ตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งออกไปตอนตีสองค่ะครับทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่วัดหนังราชวรวิหารนะคะ
ไปดูจุดเกิดเหตุก่อนเลยจุดแรกก็คือวิหารหลวงปู่เอี่ยม
เป็นวิหารชั้นเดียวก็จะเปิดให้ประชาชนสักการะรูปหล่อเท่าองค์จริงของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ
เนื้อที่ประมาณสักห้าสิบตารางวา ก็เห็นว่าที่กรอนหน้าต่างมีร่องรอยถูกงัดจนได้รับความเสียหาย
วิหารก็มีตู้เซฟถูกงัดจากช่องด้านบนก็ตามที่เราเห็นจากภาพกล้องวงจรปิดนี่แหละ
จุดนี้เนี่ยคนร้ายนี่งัดแบบนี้เลยครับงัดตู้เซฟได้เงินไปประมาณห้าถึงหกพันบาท
ส่วนจุดที่สองเหมือนเขารู้นะว่าอะไรมันเก็บอยู่ตรงไหนบ้างจุดที่สองค่ะ
ด้านข้างวิหารที่เป็นสาราบูชาวัตถุมงคลทางวัดลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียวเหมือนกัน
ทางเข้าเป็นประตูไม้เปิดปิดสองบานนะคะมีกระจกใสที่ประกอบใส่ประตูข้างละสามแผ่น
ก็อย่างที่เห็นในภาพล่ะว่าคนร้ายเนี่ยทุบกระจกบานล่างซ้ายล่างสุดเลยเนี่ยทุบจนแตกแล้วก็มุดเข้าไป
จุดที่สองเนี่ยได้พระเครื่องไปถ้าเบ็ดเสร็จแล้วคือหกร้อยเจ็ดสิบเก้าองค์
เกือบเจ็ดร้อยองค์รวมเป็นเงินเนี่ยเก้าแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ
ถ้าคิดตามมูลค่าของพระเครื่อง ใช่ถามว่าพระเครื่องที่ได้ไปเอาอะไรไปบ้าง
เราไล่ที่เป็นพระเครื่องสำคัญสำคัญที่เขาจะปล่อยให้เช่ากันนะคะ
มีสามอดีตกะไหล่ทองยันสี่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้า
หายไปสิบห้าองค์ตกราคาองค์ละ สองพันห้าร้อย บาท
มีสามอดีตกะไหล่ทองยันห้าปีสองห้าหนึ่งห้า
หายไปหนึ่งร้อยสิบหกองค์ราคาองค์ละสองพันห้าร้อยบาทค่ะ
แล้วก็มีสามอดีตทองแดงยันสี่ปีหนึ่งห้าหายไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบองค์
ราคาองค์ละสองพันบาทแล้วก็สามอดีตทองแดงยันห้าปีหนึ่งห้า
หายไปสี่สิบสี่องค์ราคาองค์ละ สองพัน บาทนะคะ
นางสาวสุมิตราอเนกาผู้ดูแลร้านเช่าวัตถุมงคลของวัดหนัง
ราชวรวิหารก็บอกว่าเท่าที่ดูจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
คนร้ายน่าจะรู้จักเรื่องของพระเครื่องวัตถุมงคลเป็นอย่างดี ครับ
เพราะตั้งใจกวาดเอาวัตถุมงคลราคาแพงไปก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็น่าจะเป็นคนที่เคยเข้ามาในร้านนี้แล้วด้วย
เพราะรู้จุดตั้งกล้องวงจรปิดในร้านเธอบอกที่ผ่านมาไม่เคยเห็นอะไรผิดปกติ
หรือมีคนเข้ามาทำอะไรแปลกในวัดหรือว่าร้านขายวัตถุมงคลเลยนะ
แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเธอต้องคอยรับลูกค้าดูลูกค้าที่จะมาขอเช่าบูชาวัตถุมงคล

ก็บอกว่าโจรที่เข้ามาต้องเป็นมืออาชีพแน่ดูจากการแต่งตัวที่สวมหมวกปิดหน้ามิดชิด
ถุงมือกันรอยนิ้วมือแล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ

เข้ามาทางประตูหน้าวัดที่อยู่ติดกับสะพานข้ามคลองด่าน
พอขโมยเสร็จก็เดินกลับออกไปทางเดิม

แต่จะมีอยู่แค่ประตูเดียวที่ตอนกลางคืนไม่ปิด
ก็คือประตูที่ติดกับสะพานข้ามคลองด่านที่โจรใช้เข้ามานี่แหละ
เพราะฉะนั้นจะต้องรู้ทางเข้าออกวัดเป็นอย่างดีแน่
ตอนนี้ไม่สามารถฟันทงได้จริงว่าโจรรายนี้จะเป็นใคร
เพราะวัดแห่งนี้เนี่ยคนเข้าออกเยอะนะคะทั้งกลางวันและกลางคืน
กลางวันเนี่ยก็เข้ามาทำบุญตามปกติ
ส่วนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านที่ทำงานกะดึก
ก็มักจะใช้วัดเป็นทางผ่านในการเดินลัดกลับบ้านที่อยู่หลังวัดนะคะ
ที่แน่เลยนะคะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสฝากไปถึงคนร้ายนะบอกว่า
เอาวัตถุมงคลมาคืนซะ
มันเป็นวัตถุมงคลที่มีมูลค่ามีราคาค่อนข้างสูง

น่าจะจนรู้พิกัดกล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหน
สังเกตดูในกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาจะเซฟตัวเองมากเลย
แล้วก็เขาอำพางตัวเองใส่ปิดบังหน้าตาหมด
แม้แต่ถ้าเป็นโจรธรรมดาที่มาลักเล็กขโมยน้อยเขาจะไม่ใส่ถุงมือใช่ไหม

เจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูเขาก็บอกมันแบบนี้มันมืออาชีพ
อย่างวัดเรามันเป็นจะเรียกว่าวัดเปิดก็ได้
เพราะว่าส่วนหนึ่งมันเป็นทางผ่านเข้าไปในชุมชนข้างหลัง
คนเขาผ่านไปผ่านมาอยู่แล้วมาเข้าไปที่พักบ้านพักอยู่ข้างหลัง
เวลาไปทำงานแม้แต่ดึกเดินปกติ
เรียกว่าแทบทั้งคืนก็มีคนเดินบางคนก็ทำงานกลางคืนใช่ไหม
กว่าจะเลิกงานสี่ทุ่มห้าทุ่มก็มาลงรถปากซอย
เข้าซื้อของซื้อซีเว่นอะไรก็กลับบ้านอย่างนี้
จริงก็เฝ้าระวังอยู่แต่ว่าสุดท้ายมันก็เกิด
ความคืบหน้านะคะวันนี้ตำรวจสืบสวนสนบางขุนเทียน
ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วแล้วก็เรียกผู้ดูแลวัดมาสอบถามข้อมูลค่ะ
เบื้องต้นก็อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
จุดสุดท้ายที่จับภาพคนร้ายได้ก็คือที่สะพานข้ามคลองด่านที่อยู่หน้าวัดนะคะ
ตอนนี้ยังฟันทงไม่ได้ว่าคนร้ายจะเป็นคนในพื้นที่หรือว่านอกพื้นที่
แต่เบื้องต้นจะเชิญตัวผู้ดูแลสถานที่ไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ ครับ